นี่ค่ะคุณผู้ชมต่อให้รักกันมากแค่ไหนสนิทกันมากแค่ไหน
พอถึงเวลาตั้งวงเล่าเมาด้วยกันทีไรเนี่ย
พูดจาไม่เข้าหูกันแล้วก็เกิดเหตุฆ่ากันตายแบบนี้ทุกทีนะคะ
เหตุการณ์นี้ล่าสุดตำรวจจับมือจับตัวผู้ก่อเหตุได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูวินาทีตำรวจจับตัวคนก่อเหตุเลยค่ะ
บ่เป็นหยังเนาะโดมเนาะบ่ต้องซีเรียสเนาะล่ะมันมันเกิดแล้วบ่ต้องหนีบ่ต้อง
ผู้ชายที่โดนจับที่ตำรวจเรียกบอกว่าโดมโดมเนี่ยนะคะ
คือนายอภิชาติจันนวลค่ะอายุสามสิบสี่ปีนะคะ
เป็นชาวบ้านน้ำคำในตำบลน้ำเขียวอำเภอรัตนบุรี
เป็นคนที่ใช้มีดฟันหัวนายอุทิศศรีใหญ่หรือในเบ้นวัยสามสิบสองปี
จนเขาเสียชีวิตซึ่งในเบ้นกับในโดมเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันเลยนะคะ
หลังจากที่ในโดมก่อเหตุแล้วก็หนีเข้าป่าหายไปเลย

กลับมาบ้านพี่ชายตำรวจก็เลยบุกเข้าไปจับตัวรวบตัวแบบนี้เลย
ลักษณะเนี่ยตำรวจบอกว่าเหมือนในโดมยังไม่สั่งเมาเลยนะคะ
เหตุการณ์จริงมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสพรัฐนบุรีเขาได้รับแจ้งเหตุมีคนฟันกันเสียชีวิต
ที่บ้านเลขที่หนึ่งสี่สี่ที่บ้านน้ำเขียวตำบลตำบลน้ำเขียวเนี่ยนะคะ
ก็ไปพร้อมกับกู้ภัยฮุกสามหนึ่งรัตนบุรี
พร้อมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลรัตนบุรีไปจุดเกิดเหตุ
ลักษณะพื้นที่เนี่ยเป็นคอนกรีตชั้นเดียวนะคะ
เกาะสร้างยังไม่แล้วเสร็จมีเครื่องมือช่างหลายอย่างวางอยู่
เป็นบ้านของนายอภิชาติคนก่อเหตุนี่แหละพอไปถึงไม่เจอนายอภิชาติหรอกค่ะ
แต่เจอนายอุทิศอยู่ในสภาพนอนหงายสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีฟ้า
กางเกงยีนขายาวเลือดเนี่ยไหลนองเต็มพื้นมือสองข้างเต็มไปด้วยเลือด
มีแผลที่ฝ่ามือแล้วก็ศีรษะตรงศีรษะเนี่ยเป็นบาดแผลชะกันสามแผลเลยนะคะ
ในที่เกิดเหตุมีมีดพระเปื้อนเลือดยาวเจ็ดสิบเซนติเมตรตกอยู่ด้วยนะคะ
เรื่องเนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดจากเรื่องไม่เป็นเรื่องค่ะ
นายอภิชาติคนก่อเหตุกับนายอุทิศผู้ตายไปเจอกันที่สถานฟื้นฟูยาเสพติด
แล้วก็เลยเหมือนกับว่าผูกมิตรกันเอองั้นเราเป็นเพื่อนกันเถอะเราเรามาบำบัดยาเสพติดด้วยกัน
เป็นเพื่อนจากเรื่องยาเสพติด อะเป็นเพื่อนกันแล้วนายอุทิศก็กลับไปทำงานที่กรุงเทพ
แวะมาหานายอภิชาติที่บ้าน ซึ่งเป็นบ้านญาติของนายอภิชาติ
ของบ้านไม่อยู่ไปทำงานต่างประเทศก็เลยนั่งดื่มเหล้ากับ ผู้ก่อเหตุก็คือนายพิชาติ
แต่เขาไม่ดื่มเหล้าอย่างเดียวนะคะเขาเสพยาบ้าด้วย อ้าวแล้วบำบัดมาทำไมแล้ว
เพื่อนบำบัดและเป็นเพื่อนเสพด้วยเสพยาบ้ากันจนเมาค่ะ
นายอุทิศก็เซาซีบอกว่าเออช่วยพาไปบ้านพี่สะพ้ายนายอภิชาติที่อยู่ต่างหมู่บ้านให้หน่อยได้ไหม
อภิชาติบอกเอ้ยไม่เอาไม่ไปเพราะว่าเคยเห็นหลายทีแล้วอุทิศอะ
พี่สะพ้ายเขาในเชิงชู้สาวสุดท้ายตกลงกันไม่ได้
เริ่มมีการกระชากคอเสื้อกันนายอภิชาติเกิดบันดาลโทษะ
ความมีดพระที่วางอยู่ใกล้ฟันฉับเข้าไปเลยสามทีเน้น
เข้ากลางหัวนายอุทิศเลยค่ะนายอุทิศก็พยายามจะคลานหนีเอาชีวิตรอด
แต่สุดท้ายก็ไปตายอยู่ในห้องนะคะนายอภิชาติอะน่าจะด้วยความเมาทั้งเหล้าเมาทั้งยาค่ะ
คิดว่าโดนแค่นี้เพื่อนไม่ตายหรอกคิดว่าเพื่อนคงไม่ตาย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามหน่วยกู้ชีพมาช่วยเหลือแต่สุดท้ายปรากฏเพื่อนตายค่ะก็เลยหนีไปเลย
รับสารภาพกับตำรวจทุกอย่างนะคะว่าเป็นคนฟันนายอุทิศจริง
แล้วก็เสียใจที่ลงมือทำร้ายเพื่อนจนตายแบบนี้
เบื้องต้นโดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะแล้วก็ถูกคุมตัวไปดำเนินคดีแล้ว
ส่วนทางด้านของนางน้อยศรีใหญ่พี่สาวของผู้ตาย
พอรู้ข่าวว่านายอภิชาติถูกจับเนี่ยก็เดินทางไปสพรัตนบุรี
ไปสอบถามนายพิชาติว่าฆ่าน้องชายของเธอเพราะอะไร
ทั้งที่ก็สนิทกันรักกันมาก
ก็นี่แหละค่ะเขาก็ยอมเล่าเหตุการณ์ไปแบบนั้นนะ
ล่าสุดนะคะศพนายอุทิศก็ถูกนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ

เรื่องมาจากยาเสพติดแท้เลย